เพราะว่ามีพนักงานหญิงคนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด ปี
เธอบอกว่าเธอถูกเจ้านายข่มขืนกระทำชำราว
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลอกล่อเธอไปต่างจังหวัด

แล้วก็เจ้านายมีพฤติกรรมแบบนี้กับหญิงสาว
ซึ่งเป็นลูกน้องคนอื่นอีกหลายคนนะครับ
แต่ว่าไม่มีใครกล้าเข้าแจ้งความ
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ขอให้มูลที่ปวีนาช่วยเหลือนะครับ
โดยนางปวีนาหงษกุลประธานมูลที่ปวีนาหงษกุล
พานางสาวเอนามสมมุตินะครับอายุ สิบเจ็ด ปี
เข้าพบกับพันธ์ตำรวจเอกธรรมนูลบุญเรือง

หลังจากนางสาวเอถูกนายวัชระพวงทอง
อายุห้าสิบสามปีหรือว่านายเอ็ม
ซึ่งเป็นหัวหน้างานรักษาความปลอดภัย
บริษัทแห่งหนึ่งข่มขืนและข่มขู่นะครับ
โดยนางสาวเอ๋เปิดเผยว่าเธอเป็นคนจังหวัดอุตราดิษฐ์

บริษัทดังกล่าวตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
แต่ว่าช่วงปลายเดือนที่แล้วเธอถูกพักงาน
เพราะอายุยังไม่ครบ สิบเจ็ด ปีเต็ม
กระทั่งวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นายเอ็มซึ่งก็ถือว่าเป็นเจ้านายนะ บอกเธอว่า

ก็นางสาวเอ๋จริงถูกพักงานแล้ว
ก็จะไม่ได้รับการอบรมอยู่แล้วนะ
แต่ว่าตัวเจ้านายคือนายเอ็มเนี่ย

เดี๋ยวจะจ้างนางสาวเอ๋ให้ไปช่วยดูแลลูกชายวัยหนึ่งขวบ
ที่นายเอ็มเจ้านายจะต้องพาไปด้วย
เพราะว่าเขาจะต้องอบรมด้วยดูแลลูกไม่ได้
ก็เลยชวนนางสาวเอ๋ไปช่วยเลี้ยงลูก
ในราคาค่าจ้าง ห้าร้อย บาท
ซึ่งนางสาวเอวัยสิบเจ็ดปีก็หลงเชื่อเพราะเห็นว่าเป็นหัวหน้างาน
แต่ต่อมานะครับนายเอ็ม ใช้กำลังปลุกปั้มข่มขืน
โดยเธอมีหลักฐานเป็นคลิปในโทรศัพท์มือถือ
คือนางสาวเอ๋เล่าให้ฟังแบบนี้

นายเอ็มก็ไปติดต่อพนักงานที่รีสอร์ทบอกว่าจะเข้าห้องพัก
จากนั้นนะครับขณะที่นางสาวเอ๋อยู่กับลูกของนายเอ็มคือวัยหนึ่งขวบ
ลูกนายเอ็มก็ร้องไห้งอแง
ก็นางสาวเอพยายามปลอบนะครับแล้วก็บอกว่าให้นายเอ็มมาดูว่าลูกงองแง
ก็เลยพาลูกแล้วก็ตัวเธอเองเนี่ยแล้วก็นายเอ็มเนี่ยไปในห้องที่เช่าห้องที่รีสอร์ท ค่ะ
ไม่ทันไรนั่นแหละ นายเอ็มนะคุณ หันมามองหน้าเธอ จับเธอข่มขืนทันที
แต่ปรากฏว่ามือของเธอมันไปโดนปุ่มโทรศัพท์
ทำให้สามารถบันทึกเสียงนายเอ็มขณะที่ข่มขืนเธอได้ทั้งหมด
บอกว่านี่แหละเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับ
ขณะที่นางสาวแอนพี่สาวของนางสาวเอ
ก็เปิดเผยว่าเมื่อรู้เรื่องแล้วก็พาน้องเข้าแจ้งความที่สนปทุมวัน
หลังเกิดเรื่องนายเอ็มพยายามจะขอจ่ายเงินให้
จะยัดเงินให้เพื่อแลกกับการถอนแจ้งความ
แต่ว่าครอบครัวของเธอไม่ยอมแล้วก็เข้าร้องเรียนกับทางมูลที่ปวีนาเลยล่ะครับ
ทางนางปวีนาก็บอกว่าหลังเกิดเรื่องก็ได้เดินทางไปรีสอร์ท
เพื่อรวบรวมหลักฐานส่งให้ตำรวจสนปทุมวัน
พาผู้เสียหายไปตรวจร่างกายก็พบว่าถูกข่มขืนจริง
และวันที่ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้จะเดินทางไปกระทรวงแรงงาน
เพื่อขอความช่วยเหลือให้ประสานบริษัทดังกล่าว
เรื่องเงินค่าจ้างที่ยังไม่ได้รับด้วยนะครับ
ล่าสุดศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับนายเอ็มแล้ว
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวพรากผู้เยาว์ซึ่งเกิน สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปี
แล้วก็ฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างการติดตามตัวมารับโทษตามกฎหมายต่อไป
ทีนี้นางสาวแอนแล้วก็นางสาวเอผู้เสียหายเนี่ย

ปรากฏว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงถูกนายเอ็มกระทำแบบนี้หลายคน